วันนี้เปิดทำการวันแรกนะฮะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะมนตรี
ก็เลยนัดคอรมอมา ประชุมกันเป็นกรณีพิเศษหน่อย
อืม อ่าเริ่มต้นศักราชใหม่นะครับ

เพราะว่าไปตรวจเรื่องของวันเดือนปีเกิด

ท่านเกิดยี่สิบเอ็ดมีนาคมพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ปีมะเมีย ปีมะเมียซึ่งชงเต็มเต็ม ค่ะ
ถ้าตามปีนักศัตริย์ของคนจีนนะฮะตามศาสตร์โหรศาสตร์จีนเนี่ยปีชวดปีนี้เนี่ย
ผู้ที่เกิดปีเถาะปีรกาและปีเมียจะเป็นปีชงต้องไปแก้ชง
แต่มาเมียนี่จะชงหนักชงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบมีความเสียหายด้านนู้นด้านนี้เยอะ
นักข่าวก็เลยไปถามพลเอกประยุทธ์ว่าเออท่านจะแก้ชงอะไรยังไงไหม
พลเอกประยุทธ์บอกว่าหมอดูก็คือหมอดูอะนะก็เคารพแหละไม่ได้ดูถูก
แต่ก็ถือว่าเป็นการไปดูตามสถิติตามหลักศาสตร์อะไรก็ว่ากันไป
แต่ส่วนตัวแก้ชงก็คือทำความดี ก็ทำงานมุ่งมั่นทำความดีทำบุญกุศลเชื่อว่าจะคุ้มครองได้
หมอดู คือหมอดูมัน หมอดูก็คือหมอดูเขาเอาสถิติอะไรกลับมาดูก็ผมก็ไม่ไปไป ดูถูกอะไรเขาอะนะ
ผมก็เคารพอยู่แล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็น ตามศาสตร์อะไรของท่าน
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่ใจของพวกเราทุกคน
การเมืองขัดแย้งหนักอาจถึงขั้นยุบสภาก็ลองมาดูที่ว่าที่ทำนายมา

เจ้าแต่ละเจ้าถูกสักเท่าไหร่ผิดสักเท่าไหร่
ไปดูกันแล้วกันนะผมก็ไม่อยากเอานี้เป็นบรรทัศน์นะ
ผมกังวลแล้วได้อะไรขึ้นมาล่ะใช่ไหม
ก็ผมคือผม ผมเกิดมาแล้วผมก็เปลี่ยนวันเกิดผมไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างนี้ผมว่าคงไม่ใช่ใช้ดวงอย่างเดียวนะ
มันคงเป็นเรื่องของการทำงานเป็นเรื่องของการ ตั้งมั่นในการทำความดี
ผมคิดว่าบุญกุศลก็อาจจะคุ้มครองเราได้บ้างนะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
ผมก็ฝากไปถึงรัฐมนตรีทุกคนด้วยในครมของผม นะ
ผมก็ผ่านมาหลายรอบแล้วล่ะปีชงเนี่ยนะ
ถ้าเราทำความดีด้วยหัวใจคิดดีทำดีนะ ความดีจะชนะทุกอย่างนะครับ ปีนี้ปีชวด ไทสวยเอี๊ยะคือเทพเจ้าประจำ
ก็จะไม่ถูกกันกับปีมะเมีย ส่วนปีมะเมียที่ชงก็จะเป็นปีมะเมียที่เป็นคู่ธาตุที่อาจจะต้องพูดว่า ส่งผลหรือปะทะชนมากหน่อย
อย่างเช่นคนที่อยู่ในช่วงของอายุ หกสิบหก เป็นต้นนะครับ
ส่วนคนปีมะเมียรอบอื่นๆก็จะมีคู่ธาตุที่ต่างกันไป
เพราะฉะนั้นคนปีมะเมียคู่ธาตุหกสิบหกนี่ก็ถือว่าปะทะชนแรงคือชนทั้งปีนักษัตริย์แล้วก็คู่ธาตุด้วย
มีดาวอยู่ดวงหนึ่งนะฮะดาวพูติน
ลอยจมจมลอยแต่หมายถึงเรื่องของ อารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลง
ก็อาจจะต้องระวังทั้งตัวเราแล้วก็คนรอบข้าง
คือระวังคำพูดของคนรอบข้างระวังคำพูดของตัวเรา
แล้วก็อย่านำ เรื่องราวเหล่านี้มาเขาเรียกว่ามาเป็นอารมณ์
ส่วนเรื่องของปฏิทินการเมืองไทยนะครับ
เปิดปีใหม่นะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ต้องดูแล้วฮะ
อย่างสิบสองมกราคมจะมีคนนัดทำกิจกรรมวิ่งไล่ลุงที่สวนรถไฟนะครับ
มกราคมสารรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยคดี พักอนาคตใหม่
ถูกยื่นข้อฟ้องร้องกล่าวหาว่าล้มล้างการปกครอง
สารก็จะนัดฟังคำพิพากษานะฮะยี่สิบเอ็ดมกราคมนะครับ
กลางเดือนมกราคมถึงปลายเดือนฝ่ายค้านก็เตรียมยื่นยติ
เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะอ่า
ลำนูนยังนัดอ่านคำวินิจฉัยเรื่องยุบพักอนาคตใหม่ยังมีอีกด้วยนะฮะ
ต่อเนื่องจากเรื่องของการกู้เงินจากหัวหน้าพัก
หรือว่าจะมีเลือกตั้งท้องถิ่นเกิดขึ้นภายในปีนี้ไหม
อันนี้ก็ต้องจับตานะครับถ้าดูกันยาว
นี่ฮะไม่รวมล่าสุดเนี่ย
สารดีการนัดฟังคำพิพากษาคดีไร่ส้มของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา
พิธีกรข่าวชื่อดัง ยี่สิบเอ็ด มกราคมเช่นกัน ค่ะ